ก็คือเรื่องของความพร้อมนักเตะทีมชาติไทย
ซึ่งเป็นเจ้าของเหรียญทองฟุตบอลชาย

มีหลายคนที่อยู่ในทีมที่คว้าเหรียญทองเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ

แต่ล่าสุดว่าอาจจะต้องมารอเช็คอาการบาดเจ็บของนักเตะคนสำคัญนะครับ
ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับ
ได้ซ้อมอยู่ที่แคมป์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ล่าสุดต้องรอเช็คความฟิตของสองผู้เล่น
จากชุดคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งก่อนที่มาเลเซียนะครับ
ทั้งชินภัทรลีออกกองหลังกัปตันทีมจากเชียงรายยูไนเต็ด

เป็นฟิลจากชนบุรี เอฟ ซี ที่มีปัญหาบาดเจ็บทั้งคู่
และยังไม่สามารถซ้อมเต็มรูปแบบได้นะครับ
ส่วนเจริญศักดิ์วงกรที่เจ็บในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะเมียนมา
ล่าสุดกลับมาซ้อมได้เต็มรูปแบบแล้วนะครับ
ทีมชาติไทยซึ่งเป็นแชมป์ซีเกมตลอด สาม ครั้งหลังสุดนะครับ
และเป็นแชมป์สูงสุด สิบหก สมัย อยู่ในกลุ่ม บี ร่วมกับอินโดนีเซีย
เวียดนามสิงคโปร์ลาวแล้วก็บลูไน
โดยไทยจะประเดิมสนามเจอกับอินโดนีเซียนะครับ
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ